ครับไปดูเหตุสลดของนักศึกษาปวชปีสามกลุ่มหนึ่งนะฮะ

เขาไปทดสอบเรื่องของการผลิตประกอบเครื่องเก็บขยะทางน้ำ
แล้วก็นำไปทดสอบกันไปทั้งกลุ่มเลยแปดคน
ก็เอาเครื่องลงไปในบ่อน้ำมันก็บังคับเครื่องไปได้สักหนึ่งร้อยเมตร

คือมันต่อหรือเชื่อมต่อด้วยไวไฟ เครื่องมันก็เลยลอยเท้งเต้งอยู่กลางน้ำ
เพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้ลมมันพัดเข้ามาก่อนดีกว่า
แต่คนนี้เขาใจร้อนกระโดดน้ำลงไปต้องการจะว่ายน้ำไปเอาเครื่องกลับเข้ามาเอง
แต่ระหว่างว่ายน้ำไปเป็นตะคริวคุณผู้ชมแล้วก็จมน้ำต่อหน้าเพื่อนเสียชีวิตเลยครับ
เป็นภาพของแม่ของน้องที่เสียชีวิต
นางสาวสุพินบินรำอายุสี่สิบสี่ปีแม่ของน้องที่เสียชีวิตร้องไห้จะขาดใจแล้วคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
คือความหวังของครอบครัวความหวังของคนเป็นพ่อเป็นแม่
คือตอนมาเห็นเจ้าหน้าที่นำร่างของนายอดิเชษมุกอิ่มอายุเพียงสิบแปดปีขึ้นมาจากน้ำ
อาศัยอยู่บ้านที่หมู่สี่ตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิษฐ์
เป็นนักเรียนปวชปีสามวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชนบุรี
มน้ำเสียชีวิตแล้วก็มีการนำขึ้นมาบนฝั่ง
เหตุเกิดในสระน้ำข้างอบตบ้านเก่าหมู่สามตะบนบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ก่อนเกิดเหตุน้องผู้ตายพร้อมกับเพื่อนรวมแปดคนเนี่ย
นำเครื่องเก็บขยะทางน้ำแบบบังคับวิทยุไร้คนขับไปทดสอบ
แต่บังเอิญคุณผู้ชมเครื่องบังคับมันบังคับไปได้สักประมาณหนึ่งร้อยเมตร

รอก่อนรอให้ลมมันพัดเครื่องกลับเข้ามาเอง

อยากเอาเครื่องกลับด้วยตัวเองก็เลยกระโดดน้ำลงไป

แล้วก็จมน้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยนะครับ
เปิดเผยว่าน้องที่เสียชีวิตนั้นเป็นเด็กเรียนดีมาก
ชอบคิดค้นชอบทำสิ่งประดิษฐ์ใหม่ขึ้นมาเสนอกันไป
แล้วก็สร้างงานประดิษฐ์ขึ้นมาหลายต่อหลายอย่าง
เมื่อวานเนี่ยก็เอาเครื่องประดิษฐ์มาทดลองกับเพื่อนแต่เครื่องเนี่ยก็
ข้องครูกับอาจารย์ก็บอกว่าเอาเชือกดีกว่าดึงกลับเข้ามาแต่ผู้ตายเนี่ยแอบกระโดดลงไปเองก็เลยเกิดเหตุการณ์เศร้าแบบนี้ขึ้นมา
เสียใจกับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตด้วยนะครับ